คุณหมอท่านหนึ่งนะคะได้มีการโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
คุณหมอท่านนี้บอกว่ามีผู้ป่วยคนนึงไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล
แต่ปกปิดประวัติไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
ไม่ยอมบอกซึ่งตรงนี้คุณหมอท่านบอกว่าไม่ได้นะ
มันอันตรายต่อบุคลากรทางการแพทย์
เขาไม่ยอมบอกก็เพราะว่า เขาไปบ่อนมา ทำไมฮะ
แล้วไปบ่อนในพื้นที่กรุงเทพ นี่ค่ะนี่ค่ะ อ้าว
ในกรุงเทพด้วยเหรอในกรุงเทพค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์โอภาสพุทธเจริญ
หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
นี่ค่ะแล้วก็ให้รายละเอียดเอาไว้ว่าหนึ่งเชื้อแบ่งตัวได้ดีในจมูกและทางเดินหายใจ
คนไม่มีอาการจะมีเชื้อในจมูกเยอะมากพร้อมที่จะแพร่กระจายเป็นวงกว้างเวลาไอจามหรือพูด
ในรูปภาพฝั่งซ้ายนะคะคุณหมอเขาจะมีภาพสองฝั่งนะคะซ้ายขวา
รูปภาพฝั่งซ้ายเนี่ยภาพปอดผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเลย
เมื่อเทียบกับคนไข้ที่เคยเห็นในระลอกแรกดังนั้นถ้าไม่ได้มาตรวจ
ก็จะแพร่กระจายเชื้อคนอื่นได้อีกเยอะมากนะคะคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลค่าโทรเกิน
ฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงคุณหมอเขาบอกว่าให้โทรไปถาม
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงว่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือว่าไปพื้นที่เสี่ยงมา
อย่าไปกังวลเรื่องค่าโทรศัพท์ให้โทรไปถามและให้ไปตรวจประเด็นประมาณนี้นะคะ
ส่วนรูปฝั่งขวาเห็นไหมคะสองรูปที่เปรียบเทียบกัน
เริ่มเห็นคนมีอาการไข้หวัดหรือปอดอักเสบมาที่โรงพยาบาล
แต่ไม่ยอมบอกประวัติความเสี่ยง เพราะไม่อยากบอกว่าไปไหนมา
ปกปิดการเดินทางแพทย์ก็อาจจะไม่ได้ส่งตรวจโควิดสิบเก้า
เพราะคิดว่าเป็นปอดอักเสบจากเชื้ออื่นที่พบได้บ่อยกว่า
คุณหมอท่านโพสต์ก็เพราะว่าคุณหมอท่านอยากจะย้ำว่า
ถ้าคุณมีประวัติไปที่เสี่ยงต้องแจ้งแพทย์เสมอนะคะ
จะได้แยกออกจากคนไข้คนอื่น แยกไปจากคนที่เขามีความเสี่ยงที่จะไปติดคุณนะคะ
แล้วอาจจะทำให้บุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลเนี่ยเสี่ยงไปด้วยนะคะ
คุณหมอให้ข้อมูลเอาไว้ว่าเมื่อวานมีคนไข้เป็นปอดอักเสบไปตรวจ
ไม่ยอมบอกประวัติความเสี่ยงแต่คุณหมอเห็นฟิล์มมันผิดปกติ
ปอดอักเสบจากไวรัสคุณหมอก็เลยเอาภาพปอดสองภาพมาเทียบกันให้ดูอะค่ะ
คุณหมอเขาบอกว่าเห็นฟิล์มมันผิดปกติจริงก็เลยส่งตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็เค้นถามซักประวัติสุดท้ายคนไข้รายนี้ถึงจะยอมรับ
ต้องเค้นถามนะถึงจะยอมรับว่าไปบ่อนแล้วเป็นบ่อนในพื้นที่กรุงเทพ
คุณหมอบอกว่าโชคดีนะคะที่กรณีนี้วินิจฉัยได้เร็ว
การไม่บอกประวัติเสี่ยงเนี่ยค่ะมันเสี่ยงหนักมากค่ะ
อาจจะทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องติดโควิด สิบเก้า
เพราะในบางครั้งถ้าการดูแลรักษาเนี่ยอาจจะต้องพ่นยาใช้ออกซิเจน
เชื้อก็จะกระจายฟุ้งในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอาจจะขาดกำลังบุคลากรทางการแพทย์ที่จะไปรักษาคนไข้คนอื่นเพราะคุณปกปิดข้อมูล
โอ้โห คุณก็บอกแหมบอกไปดูเพื่อนเล่นก็ได้

วันนี้มีนักข่าวไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรีนะครับ

ก็ถามกันหลายเรื่องแล้วฮะเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
พลเอกประวิทย์บอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนนะเอาเรื่องของ
ลักลอบเข้าไทยตามแนวชายแดนเนี่ยผ่านช่องทางธรรมชาติเนี่ย
ยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะเพราะว่าให้ทหารเนี่ยไปเพิ่มเติมไปตรวจแบบเข้มข้นเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของการไปเข้าบ่อนนะฮะเรื่องของการเข้าบ่อนต่างเนี่ย
อย่างล่าสุดที่มีการเปิดเผยว่ามีคนไข้คนหนึ่งติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากการเข้าบ่อนที่กรุงเทพ เรื่องนี้พลเอกประวิตร
บอกว่าถ้าเกิดใครรู้เรื่องบ่อนรู้ข้อมูลมาเนี่ย
ก็ต้องมาบอกจะได้ไปตรวจไปจับกัน
แต่ยืนยันว่าเรื่องบ่อนเนี่ยไม่มีแล้วเพราะเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
แล้วตำรวจท้องที่เนี่ยเขาก็ดูแลอยู่แล้วเรื่องบ่อน
อะไรนะ ทำไมนะ
ก็พยายามก็คนกรุงเทพก็ดูแลกันอยู่แล้วด้วย

อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบต้องต้องไปถามในแพทย์โอภาสดูนะ

ความจริงแล้วเราก็มันผิดกฎหมายนะเป็นเรื่องของตำรวจท้องที่นะที่จะต้องดูแล
ก็ต้องเป็นเรื่องของตำรวจนะผมจะทำยังไงนะครับ
ต้องเรื่องตำรวจท้องที่จะต้องดูแลไม่ให้มี นะ โอเค

เอาอย่างนี้ค่ะไปถามผู้เชี่ยวชาญที่เขาให้ข้อมูลเรื่องนี้ได้ดีค่ะ

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องบ่อนเยอะมากนะคะ

คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลเยอะมากจริงคุณชูวิทย์บอกว่า

เอาอย่างนี้ไหมล่ะเปิดทำโพลให้โหวตกันเลย
ให้คนไทยโหวตกันเลยว่าประเทศไทยมีบ่อนการพนันจริงหรือไม่

ให้ประชาชนตัดสินใจเองให้ประชาชนบอกข้อมูลเอง

คือก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ ครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าทุกวันนี้ประเทศไทยไม่ต้องไปตรวจสอบไกลที่ไหนหรอก
ฝั่งทนก็มีบ่อนอยู่ยังเปิดให้คนเข้าเล่นอยู่เลย
อันนี้คุณชูวิทย์โพสต์นะบ่อนแห่งนี้ไม่มีการคัดกรอง
ไม่กำหนดจำนวนคนขอแค่คนไปเล่นโชว์เงินห้าหมื่นบาทก็เข้าไปเล่นได้
นอกจากนี้ค่ะก็เห็นใจนะเข้าใจตำรวจด้วย
เพราะว่าพรบการพนันที่ระบุไว้ในกฎหมายไทยเนี่ย
ต้องมีองค์ประกอบครบสามอย่างถึงจะมีการจับกลุ่มได้
องค์ประกอบสามอย่างที่ว่านี้จะต้องมีคือ
หนึ่งอุปกรณ์การเล่นการพนัน สองเงินสามต้องมีนักพนัน ครับ
ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปจับกลุ่มไม่ได้ ต้องครบสาม
ต้องครบสามอย่างดังนั้นพอเข้าไปตรวจแล้วมันไม่ครบ
มันก็จับไม่ได้ดำเนินคดีไม่ได้
เพราะมันไม่ครบองค์ประกอบการเป็นบ่อนการพนันครับซึ่ง
คุณชูวิทย์บอกว่าที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
ข้อมูลที่ได้ให้กับทีมข่าวที่โพสต์ในโซเชียล
คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลเอาไว้เยอะ แต่ข้อมูลที่สื่อสารไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐ
กลับกลายเป็นข้อมูลสโลไทม์ที่มันช้าไปแล้วอะไม่ใช่เวลาจริงอะค่ะ ครับ
ทุกวันนี้บ่อนที่เปิดก็เป็นบ่อนวิ่งพอไปถึงก็จะกลายเป็นว่าไม่เห็นมีบ่อนเลย
ไม่มีองค์ประกอบความเป็นบ่อนมันเป็นที่โล่งมันก็ไม่ใช่บ่อนไง
เป็นโกดังไงคุณชุวิตบอกว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยขอให้ระลึกไว้ การพูดของผมมันเรียลไทม์
ไทยรัฐมาสัมภาษณ์ผมบอกแต่ตำรวจมันไม่เลียวไทม์
กว่าจะไปมันสโลไทม์ไปหลังจากที่ผมพูดสามวัน
มันก็เหลือแต่พื้นกับหลังคาสิครับมันไม่เหลืออะไรแล้ว
บ่อนเนี่ยมันผิดกฎหมาย การที่จะให้คนในรัฐบาลไปพูดว่ามีเนี่ย
มันพูดไม่ได้เพราะมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว
เราไม่ได้มีกฎหมายให้เปิดบ่อนการพนัน แต่สำหรับเรื่องบ่อนเนี่ย
ก็ให้ทางไทยรัฐเนี่ยไปเปิดโหวตดูก็ได้
ว่าคนเนี่ยเชื่อชูวิทย์มากกว่าหรือเชื่อท่านรองนายกบิ๊กป้อมมากกว่า
เชิญโหวตเลย นี่ค่ะ คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าแนะนำแบบนี้ดีกว่า ครับ
เปิดบ่อนการพนันอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปเลยดีไหม รัฐบาลจะได้เก็บภาษีด้วย
เป็นรายได้ให้กับประเทศด้วยน่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่จะออกมาบอกว่า
ไม่มีบ่อนในประเทศไทยอันนี้ข้อเสนอแนะจากคุณชูวิทย์นะคะ